ผมเป็นผู้ชายทั้งแท่งแบบนี้

แต่บางทีอาจจะมีสาวออก

เขามาเจออะไรครับแล้วก็ตกใจแบบนี้
ฮะ
ในข่าวเขาบอกว่าตกใจกันจนลืมเพศสภาพไปเลย กรี๊ดกราดเลยฮะนี่แหละครับหนุ่มๆนะครับสาวแตกกันลั่นรถเลยเขาว่างั้นนะฮะเป็นใครก็ต้องกรี๊ดกร๊าดเลย
ขับรถมาดีนะครับท่ามกลางฝนตกหนักแล้วก็มันมีงูโผล่ขึ้นมาที่
คนขับเนี่ยหดขานะทำอะไรไม่ถูกนะฮะกลัวว่างูมันจะเลื้อยเข้ามานะครับขณะที่เพื่อนๆก็พยายามส่งเสียงไล่ให้มันไปไปไปนะฮะแต่มันไม่ไปมันรู้ว่ามันแกล้งได้นะฮะยังเลื้อยโชว์ตัวอยู่หน้ากระจกครับ
ผู้ชายสามคนนั่งตัวเกร็งกรี๊ดกรี๊ดอยู่ในรถนะครับ
แต่มันไม่สนใจฮะมันก็ยังเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่บน
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ต้องจอดข้างทางแบบนิ่ง
แล้วผู้ชายบนรถก็หาวิธีการทำยังไงดีวิธีแรก เร่งเครื่องเลย เสียงดังอ้าวมึนมึน มึน เผื่องูจะตกใจมันไม่ตกใจครับคุณสุประโชคฮะปรากฏว่ามันไม่ตกใจวิธีที่สองอะขับเร็วๆเลยขับเร็วๆเดี๋ยวเผื่องูมันจะเกาะไม่อยู่อะ อันนี้ได้ หค่ะ ทำไมฮะ ให้งู ตกใจ สะบัดมันให้หลุดออกไป เหรอลุด อะงูมันเกาะไม่อยู่
อยู่ครับคุณผู้ชมครับ มันหลุดลงไปนะฮะลงบนพื้นถนนผู้ชายสามคนเดียวแล้วก็ดีใจสุดๆถึงกับส่งเสียงร้องคราวนี้เฮ้ นะฮะ เสียงแมน เสียงแมนกลับมาเลย นะฮะ ใช่ใช่ถามว่างูมันมาจากไหนเจ้าของโพสต์คือคุณอ้วนจูเนอร์นะฮะบอกว่าวันนั้นน้องๆสามคนนะเเฮ้ย เสียงเดิมกลับมาแล้วว่ะพวกเราเสียงหนึ่งกลับมาแล้วเสียงหนึ่งกลับ ขาขับรถไปบนถนน
สองครับรถน้องเขาเนี่ยไปเกี่ยวกับต้นไม้ที่อยู่บนฟุตบาทมันงูมันน่าจะหล่นลงมาแหละมาเกาะอยู่หน้ารถโดยไม่มีใครเห็นนะครับ
ออกมาระยะหนึ่งก็มันก็ปรากฏตัวให้ได้เห็นชาวเน็ตขำกลิ้งกันเลยครับแล้วก็ที่สำคัญคือเข้าไปถามพี่ทะเบียนอะไรอะ เออ ทะเบียนรถ แต่ไม่ตอบนะฮะเขาไม่ตอบกันมาแต่ไม่ต้องห่วงครับเอออันนี้ต้อง ถาม อันนี้ต้องถาม

ยิ่งใกล้วันสำคัญแล้วด้วย

เอาห้าเจ็ดเจ็ดสี่ก็พอนั่นคือทะเบียนรถ
เผื่อใครจะเอาไปใช้
ไม่คิดจะถามเลยว่ามันขึ้นมาได้ยังไง
นี่ไงก็เมื่อกี้เขาไปเกี่ยวต้นไม้

ได้ทะเบียนรถแล้วก็เราก็แยกย้ายกันตรงนี้เลยแล้วกัน